คุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าต่อให้มีเงิน
ก็หาเตียงหาโรงพยาบาลรักษาโควิด
ให้กับพ่อกับแม่ไม่ได้ เพราะนี่ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ขอความช่วยเหลือเลย ค่ะ
บอกพ่อแม่อยู่ในวัยสูงอายุแล้วนะ
ตอนนี้อาการซุดแล้วเป็นโควิดสิบเก้า
มีตังก็หาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยรักษาทั้งสองท่านยังไม่ได้เลยนางสาวรัชนีเอื้อภูลสิริพัฒน์ท่านโพสต์
ขอความช่วยเหลือนะครับหาเตียงให้พ่อกับแม่เธอหน่อยที่ติดโควิด สิบเก้า คือพ่อเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันหัวใจ
โอ้โหโรคแบบที่น่าเป็นห่วงทั้งนั้นเลย
อาการสุดแล้วแล้วก็แม่อายุหกสิบแปดติดเชื้อเหมือนกัน

นางสาวรัชนีเล่าบอกว่าพ่อกับแม่อยู่กันสองคน
ที่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดทับแปดสิบเอ็ด แขวงบางขุนเทียน
จอมทองกรุงเทพมหานครส่วนเธอเนี่ยพักอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
กับแม่เปิดร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แถววงเวียนใหญ่ครับ
คือแม่ฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนส่วนพ่อฉีดสิบเก้ามิถุนายน
กระทั่งสัปดาห์ที่แล้วครับคือแถวบ้านเธอเนี่ยใกล้เนี่ย
ก็มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่อันนี้จะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับการติดเชื้อหรือเปล่า
ในข่าวไม่ได้บอกนะพ่อแม่เริ่มมีไข้นะครับ
จึงปิดร้านแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อในฐานะผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
คือคิดว่าน่าจะตรวจนะครับไปตรวจที่ไหน
ต้องการจะไปเสียเงินตรวจที่โรงพยาบาลนะฮะ
รู้ผลว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม
พอรู้ว่าพ่อกับแม่ติดเชื้อเนี่ยเธอพยายามติดต่อหนึ่งหก
ติดต่อไม่ได้ครับโทรไปหน่วยงานไหนก็ติดต่อไม่ได้ครับ
ตอนนี้เธอบอกว่าพ่อเธอสุดแล้ว
พยายามหาโรงพยาบาลเอกชน สามสี่ แห่ง
จ่ายเงินเองก็ได้นะก็ได้รับคำตอบว่า
ขอโทษค่ะตอนนี้ทางโรงพยาบาลไม่มีเตียง

ทุกวันนี้เธอต้องส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อกับแม่
แล้วก็พยายามทุกวันที่จะหาเตียงให้พ่อกับแม่

เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยอาการซุดลงซุดลงซุดลงนะฮะ
โอ้เอาใจช่วยนะครับแล้วก็ถ้าหน่วยงานไหน
พอที่จะเห็นข่าวนี้แล้วพอจะมีช่องทางนะครับ
สูงอายุด้วยโรคประจำตัวด้วยช่วยหน่อยเถอะครับ
ขนาดคนพอจะมีสตุ้งสตางค์ยังเป็นแบบนี้นะ
แล้วคนที่ฐานะยากจนกว่านี้จะลำบากขนาดไหน